อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ต้องตรวจสอบว่าเกิดจากอะไรฮะ
รถพ่วงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
คุณผู้ชมฮะไปชนแบรีเออร์ข้างทาง
และตัวลูกพ่วงนี้หลุดฮะหลุดมาชนตัวแม่พ่วง
คุณผู้ชมกลายเป็นเหตุระเนระนาดแต่ว่าเป็นคันเดียวกันนะ
คันเดียวกันเหมือนชนกันเองแล้วก็ไปชนแบรีเออร์ก่อนนะฮะ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะฮะ

ขาเข้ากรุงเทพนะครับตรวจสอบพบรถพ่วงสิบแปด

ก็มีทั้งตัวแม่พ่วงแล้วก็ตัวลูกพ่วง

เขาเสียหลักไปชนแบรีเออร์ก่อนที่ตัวพ่วงเนี่ย
จะชนกันซ้ำกีดขวางสองช่องทางการจราจร

ภายในรถพบนายนัทพลทองวิเศษอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บครับ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือนำออกจากรถ
ก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะครับ
เขายังพอมีสติยังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้นะฮะ

ขณะที่กำลังขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
พอมาถึงที่เกิดเหตุผมยอมรับเลยพี่

มันหลับในหลับไปวูบเดียวนะฮะ

พอรู้สึกตัวนะก็พบว่า
มันจะชนรถกระบะที่ขับอยู่ด้านหน้า
ทีนี้ก็ตกใจครับต้องหักพวงมาลัย

หมุนคว้างไปชนเบรเออร์เกาะกลางเต็มแรง
จากนั้นตัวลูกพ่วงมันก็เข้ามากระแทกรถคันแรก
พ่วงคันแรกอย่างจังจนพังเสียหายยับเยินแบบนี้นะครับ
ยังโชคดีนะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไร
ถึงแก่ชีวิตนะฮะ